ก็จะเข้าสู่วงโคจรของดาวเคราะห์ดวงนี้
หลังใช้เวลาเกือบ ห้า ปีเดินทางจากโลก
โคจรรอบดาวพระหัสบดีของยานอวกาศจูโน่
ที่ไม่เพียงต้องการรู้จักดาวเคราะห์
ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะดวงนี้เท่านั้น
แต่ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจของยานอวกาศลำนี้
อาจจะนำไปสู่การไขปริศนาที่สำคัญ

สิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์มีจุดกำเนิดได้อย่างไร
และเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในจักรวาลเพียงลำพังหรือไม่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นภาพจำลองของยานอวกาศจูโน่
ส่งไปสำรวจดาวพฤหัสบดี

โดยในวันนี้การเดินทางเป็นเวลาเกือบ ห้า ปีจะสิ้นสุด

นี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นการสำรวจดาวพฤหัสบดีอย่างจริงจัง
ทันทีที่มันเข้าสู่วงโคจรของดาวพฤหัสบดี
ยานอวกาศจูโน่จะเผาทำลายเครื่องยนต์หลักของตัวเอง
โคจรรอบดาวเคราะห์ดวงนี้ สามสิบเจ็ด รอบ

โดยระยะที่จูโน่จะอยู่ใกล้ดาวพฤหัสบดีมากที่สุด
จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กิโลเมตร
จากชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดี
ด้วยความที่โครงสร้างของดาวพฤหัสบดีไม่เหมือนโลก
แต่มันเกิดจากการรวมตัวของก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียม
การที่จูโน่สามารถเข้าใกล้ได้แม้ในระยะ ห้าพัน กิโลเมตร
ก็ทำให้สก๊อตโบตันนักวิทยาศาสตร์ในทีมจูโน่
กล่าวว่ายานอวกาศลำนี้คือสิ่งที่แข็งแกร่ง
และวิ่งได้เร็วที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา
โบตันบอกว่าจูโน่อาจเป็นยานอวกาศ
ที่มีเกราะแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา
มันอาจเป็นยานอวกาศที่เร็วที่สุดด้วย
หากมันประสบความสำเร็จในการเข้าสู่วงโคจร
ของดาวพฤหัสบดี และสามารถทนอยู่ภายใต้คลื่นรังสี
แผ่จากดาวพระฤหัสบดีอย่างรุนแรงได้
แต่เป้าหมายสำคัญของจูโน่ไม่ใช่การสร้างเพื่อทำลายสถิติยานอวกาศลำอื่นๆ
แต่มันถูกตั้งความหวังให้เป็นกุญแจสำคัญ
ในการไขความรู้เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดี
ดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ
ซึ่งอาจนำไปสู่คำตอบของปริศนาหลายอย่างที่เกี่ยวกับจักรวาล
เราอยู่ในจักรวาลนี้เพียงลำพังหรือไม่
และระบบสุริยะก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร
ซึ่งเราก็เชื่อว่าดาวพฤหัสบดี
มีหลายอย่างที่อาจนำไปสู่คำตอบเหล่านี้ได้
นั่นก็ทำให้การเดินทางของจูโน่เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน
มนุษย์เริ่มให้ความสนใจดาวพฤหัสบดี

โดยก่อนหน้านี้ก็เคยส่งยานอวกาศกาลิเลโอ
สำรวจดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นเวลาถึง สิบสี่ ปี
และสำหรับภารกิจของจูโน่จากนี้ไปอีกสองปีข้างหน้า
นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าข้อมูลมหาศาลที่มนุษย์จะได้รับ
เป็นกุญแจไปสู่การไขความลับอื่น
ที่มนุษย์ยังไม่รู้เกี่ยวกับจักรวาล
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน